เรื่องต่อไปนี้ก็ วิดหวาดเสียวเหมือนกัน
คุณเคยนอนอยู่ดีแล้วรู้สึกเหมือนใครเหมือนมีสายตาอะไรบางอย่างจับจ้องอยู่ไหม
ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่รู้สึกแบบนั้นหรอก อ๋อแต่ปกติรู้สึก
แต่คุณพี่ที่นี่ชาวบ้านที่จังหวัดสุโขทัยที่นี่เขารู้สึกค่ะ
แล้วไปดูว่าสายตาของตัวการนั้นคือตัวอะไร
นี่แหละนี่แหละตัวการเจอแล้วเจอเต็มเลย
งูเหลือมตัวใหญ่เบิ้มคุณผู้ชม
ขดตัวแล้วก็ซุ่มอยู่บนต้นมะม่วง

คุณดูดิตัวอย่างใหญ่อะแล้วดูเจอที่บ้านเลขที่นี่
ทับหนึ่งหนึ่งโอ้โหหมู่สี่ด้วยนะ
อยู่ในตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
งานนี้พี่กู้ภัยนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
สอยสอยเหมือนสอยมะม่วงอะสอยงูเนี่ย
สอยลงมาใช้ไม้คล้องคุณผู้ชมใช้ไม้คล้องแล้วก็จับเจ้าเหลือมลงมาได้
ก็มันอยู่ต้นมะม่วงนี่ ใช่สอยไงถนัดสอยมะม่วง
พี่กู้ภัยบอกจับลงมามาวัดความยาวกันดีกว่า
ความยาวของพี่เหลือมตัวนี้ยาวมากคุณใหญ่มาก
เมตรยาวจริงยาวมากไม่ธรรมดาน้ำหนักเนี่ย
น่าจะประมาณหกสิบกิโลกรัมโอ้ยตัวถ้าผู้ชายเอาจริง
หกสิบโลโอ้ดูหัวมันดิ ใหญ่มากเลยอะ
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาก็วัดความยาว

จะนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะหวัดเสียวนะ
ถ้าเกิดนอนอยู่แล้วมีแบบตัวอะไรแบบตัวใหญ่ขนาดนี้
มาจ้องอยู่บนต้นไม้อย่างนี้ ขนลุกขนพอง

ไม่ต้องทำผิดถ้าก็เขมือบได้ แบบเนี้ย ลองไหมล่ะ